สวัสดีครับมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ครับ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งว่ามีผู้ป่วยเพิ่ม สามสิบห้า รายครับ
รวมยอดสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ราย โดยส่วนใหญ่เป็นคนไทยราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติ สามสิบเปอ
ส่วนมากเป็นคนจีนครับ ที่เหลือก็จะเป็นชาวเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และชาติยุโรปบางประเทศครับ
สำหรับกลุ่มใหม่ สามสิบห้า คนนั้น สาเหตุมาจากการไม่งดกิจกรรมทางสังคม
ไม่กักกันตัวเองอย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้อง
ตามมาตรฐานการป้องกันช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
กลุ่มแรกนั้นมาจากกลุ่มที่มีประวัติการเดินทางไปสถานที่เกิดการแพร่ระบาด
ได้แก่สนามมวย สิบสาม ราย
โดยเป็นผู้ชมจากกรุงเทพมหานคร ขอนแก่น สมุทรปราการ เชียงใหม่ สุโขทัย นครราชสีมา กาฬสินธุ์ และร้อยเอ็ด
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มสถานบันเทิงย่านทองหล่ออีกสี่ราย
และมาจากการสัมผัสผู้ป่วยอีก สิบสอง ราย
กลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่หกราย
ผู้เดินทางกลับจากกัมพูชา หนึ่ง ราย
ทำงานใกล้ชิด ผู้สัมผัสชาวต่างชาติ สี่ ราย
และรอผลการสอบสวนโรคเพิ่มเติม หนึ่ง รายครับ
สำหรับรายที่ป่วยหนักมีเพิ่มอีก สอง ราย
รายแรกเป็นชาวไทย อายุ สี่สิบเก้า ปี
เริ่มป่วยวันที่ แปด มีนาคม ส
ด้วยอาการไข้ ปวดกล้ามเนื้อ หนาวสั่น
ต่อมาตรวจพบอาการปอดอักเสบ
การทำงานของไตผิดปกติ
ขณะนี้อยู่ที่หอผู้ป่วยวิกฤต
ที่โรงพยาบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ

โดยการเตรียมล้างไตและให้ยาต้านไวรัส
รายที่สองเป็นชายชาวเบลเยียม อายุ หกสิบเจ็ด ปี
เดินทางมาจากประเทศบ้านเกิด
ตรวจพบปอดอักเสบ มีภาวะวิกฤต
แต่ได้รับยาต้านไวรัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปัจจุบันกำลังรักษาตัวอยู่
ในโรงพยาบาลที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย
อธิบดีกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข
การแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด
การจัดการเนี่ยเราดำเนินการทันที
ด้วยการตัดวงจรในเรื่องของการแพร่ระบาด
หมายความว่าคนที่สัมผัสทุกคนนะโดย
ของคนที่มีความเสี่ยงสูงทั้งหลายเนี่ยถูกนำเอามาตรวจนะครับ
และแม้ว่าจะตรวจแล้วเป็นผลลบนะ ก็ยังคงให้เฝ้าระวังนะครับ
ในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางที่ผมนำเรียนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ คนมีโรคประจำตัวหรือเด็กเล็กเนี่ย
อันดับแรกเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ควรเดินทางไปไหนนะครับนะครับส่วนที่สองตัวพวกเราเองนะครับที่เป็นลูกหลานของผู้สูงอายุเนี่ย
ต้องมีวิธีว่าเพราะว่าท่านเป็นคนออกไปข้างนอก ต้องปฏิบัติตามที่ท่านอธิบดีกรมอนามัยบอกนะครับว่า
ท่านต้องไม่นำความเสี่ยงเข้าไปบ้านตัวเองนะครับ ในช่วงท้าย
นายแพทย์มรุต จิระเศรษฐศิริ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ยังให้คำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับอาหารการกิน ซึ่งเป็นของใกล้ตัวเรานี่เองนะครับ
เช่น ส้ม มะนาว มะกรูด ช่วยมีฤทธิ์ในการที่จะลดโอกาสติดเชื้อโควิดไวรัส
ซึ่งมีวิจัยนะครับ อันแรกก็เป็นพลูคาวหรือผัก คาวตองนะครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็มีเอ่อเรียกว่าเป็น quercetin นะครับกับ rutin
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลไม้ตระกูลส้ม นะครับ เป็นส้มมะนาวมะกรูดส้มซ่านะครับ
แล้วก็ โดยเฉพาะอยู่ที่ใต้เปลือกนะครับ หอมแดงนะครับ

ก็มีผลในการทดลองที่สำคัญคือกะเพราด้วยนะครับ
ที่ช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานนะครับ
ก็มีกลุ่มของดอกขี้เหล็กยอดมะยมใบเหลียงฟักข้าวคะน้า
ผักหวาน พริกชี้ฟ้า ผักมะรุม ยอดสะเดา มะระขี้นก ผักเชียงดาว
เป็นส่วนที่ถือว่าเอ่อเรียกว่าเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายร่างกายให้กับพวกเรานะครับ
เป็นผักพื้นบ้าน ภูเขาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ เห็ดต่างๆ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่ง เรียกว่าของทางประเทศจีนเองเนี่ยเขาก็แนะนำนะครับ
ที่แนะนำก็คือเมี่ยงคำไทยนะครับ เพราะว่าเขามี มะนาวที่หั่นแล้วเราเรารับประทานเปลือกลงไปด้วยนะครับ
ก็จะช่วยได้นะครับในกลุ่มของต้มโคล้งต้ม ต้มยำ นะครับแล้วก็โดยเฉพาะต้มยำเห็ดเนาะ
ว่ายำเห็ดในกลุ่มนี้ครับก็จะมีส่วนที่ช่วยได้เยอะ แล้วก็ตีพรานะครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเรียนว่า ก็ช่วยทำให้เรามีความมั่นใจขึ้น
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง
เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ Facebook และ YouTube นะครับ